เอาละครับ ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนอดีต

เอาแค่เมื่อเกือบเจ็ดสิบปีก่อนแล้วกันนะฮะ
ที่ตลาดบ้านโป่งจากของเก่านับหมื่นชิ้น
ตอนนี้ถูกจัดร้อยเรียงเรื่องราวนะครับ
อยู่ที่บ้านโป่งวันวานได้อย่างมีเสน่ห์

จากคุณยุธยาตุ้มมีพาไปเที่ยวกันอีกแล้วครับ
ฟังเพลงสุนทราพรของครูเอื้อสุนทรสนาน

กับบรรยากาศเก่าที่ถูกจัดไว้อย่างลงตัว
ที่บ้านโป่งวันวานจังหวัดราชบุรี

ชาวบ้านโป่งโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปี

ทำให้นึกย้อนไปในวัยเด็กกันทุกคน
ด้วยความตั้งใจจริงของคุณลุงวัลลบ

เก็บสะสมของเก่านับหมื่นชิ้น

ไปจนถึงตึกเก่าทั้งหลังครับ
แล้วมุมไหนที่คุณลุงชอบมากที่สุดครับ?

มันได้อารมณ์เมื่อสมัยคุณลุงตอนเด็กๆ
เกิดมาก็จะเห็นสภาพมัน โป่ง ตรงนี้เลย

ก็เป็นร้านค้าร้านขายในตลาดบ้านโป่ง
อ่านะฮะ อันนี้อย่างนี้อย่างห้องเนี้เราเรียกว่าห้องจีปาถะ ตรงนี้
เพราะว่าเราจะรวบรวมโทรศัพท์ทุกรุ่นของโบราณนะ
เอาไว้ในห้องนี้แล้วก็ที่เห็นในตู้นี้
ที่นักสะสมจะจะเล่นกันก็คือถาดกระเบื้อง
ธงช้างเผือกนำเข้ามาสมัยรัชกาลที่ห้า

เห็นความตั้งใจของคุณลุงวันลบแล้วนะครับ
รู้เลยว่ามีความพยายามที่จะทำให้ที่นี่
เป็นตลาดบ้านโป่งเมื่อประมาณปี สองพัน
หรือเกือบ เจ็ดสิบ ปีก่อนจริงๆครับ
ฝาบานเซียมหรือตัวไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
รื้อมาจากเดิมแล้วก็มาปลูกให้คงสภาพเดิม
อย่างห้องแถวสมัยก่อนจะบ้านเลขที่จะเป็นสังกะสี

เป็นบ้านเลขที่เวลาใครขอเลขที่บ้าน

แล้วก็เนี่ยตู้ไฟฟ้าเนี่ยมิเตอร์จะอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย
ตู้ไฟฟ้า มิเตอร์จะอยู่ในนี้
เมื่อหกสิบปีที่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมีกล่องให้มิเตอร์
มาตรงนี้ปุ๊บ เหมือนตอนเด็กๆเลย ใช่เลย

เรายกมาทั้งหลังเขาเลย

บ้านโป่งวันวานแบ่งออกเป็น สาม ส่วนครับ

ไปด้านในมีสวนหย่อมเล็กและเรือนชายน้ำ
จะมีมุมอ่านหนังสือโรงภาพยนตร์ในอดีต
ร้านตัดผมและของเก่าให้ได้ชมอีกจำนวนมาก
สุดท้ายโซนบ้านเรือนไทยสำหรับให้เช่าจัดงานเลี้ยงต่างๆ
ทั้งหมดนี้ถูกจัดอยู่ในพื้นที่ สาม ไร่
ภายในบริเวณบ้านของคุณลุงวัลลบเอง
เป็นการสร้างความสุขในอาณาจักรของตัวเองครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการและเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย
ความสุขแล้วก็สังคม
สังคมนะคือรากของสังคมเนี่ย

เราก็จะไม่รู้ ประวัติศาสตร์เราคือมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
คนบ้านโป่งเนี่ยความเจริญของบ้านโป่งเนี่ยมัน
สมัยก่อนยังเจริญอย่างเงี้ย รากของเรามามี
ถ้าเราไม่เก็บให้เด็กรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู
ว่า ไม่มีใครรู้ละ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไม่ใช่ธรรมดานะ
ตลาดบ้านโป่งมีขนาดนี้นะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าจะคืนอะไรกับสังคมไป
เสน่ห์ของที่นี่คือไม่เน้นธุรกิจ
สร้างขึ้นจากความพึงพอใจในพื้นที่บ้าน
ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่หรือย่านเศรษฐกิจ
คุณลุงวันลบใช้เวลาว่างหลังเกษียณ

แนวคิดของที่นี่คือเปิบข้าวยนต์ของเก่าเล่าความหลัง

ปิดท้ายด้วยเปิบข้าวก็แล้วกัน
ตอนนี้อาหารอร่อยๆที่แม่ครัวก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ป้าขวัญจิราหวานใจคุณลุงวัลลบนั่นเอง
วันนี้ทำปลาทับทิมสามรส

แกงป่าไก่คณะปลากระพง

ป้าขวัญจิราบอกว่าทำจากใจ

ทำให้ใกล้ชิดกับผู้ที่มาชื่นชมของเก่า

ขออนุญาตเปิบข้าวก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน